ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนักร้องสาวเสียงดีมากความสามารถไฮชุติมานะคะคุณผู้ชมนอกจากตัวเธอเนี่ยจะเสียงดีแล้วขอบอกเลยว่าฝีไม้ลายมือทางการทำอาหารของเธอเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะคะทำกับข้าวอร่อยมากโดยเฉพาะขนมจีบค่ะซึ่งถุง
ว่างเนี่ยเธอก็จะหัดทำขนมจีบแล้วก็ทำขนมจีบไปขาย เออไม่ไม่ไม่ นึกว่าทำเกี๊ยวน้ำเหมือนอรุณา
คราวนี้เธอทำขนมจีบนะคะเรียกว่าขนมจีบหลังใหม่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
เราก็เลยส่งตัวแทนสาวงามของเราพี่แจ๊กกะรีนไปลองชิมดูซิว่าอร่อยถูกปากพี่แจ๊คหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการกินได้ก็กิน กินได้ก็ต้องกิน ไม่กิน โอ๊ยช่างมันเถอะ
ค่ะว่าจะเลียนแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ซะหน่อยนี่อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะ
เราจะมาทำอาหารกับคนนี้เลยค่ะ น้องไฮชุติมาสวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ
ศิลปินแกรมมี่โกลด์คนสวยของเรา สวยเท่าพี่แจ๊กกะลีนไหมคะ
อืมน้องฮายนี่คุณผู้ชมดิฉันยังไม่มาทำที่นี่เลยนะคะ
แต่รู้ไหมว่าจริงแล้วน้องฮายเนี่ยคว้ารางวัลเพชรดาราจากไทยรัฐทีวี
เมื่อกี่ปีที่แล้วคะ เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วค่ะ
ตั้งแต่อายุประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ค่ะ

ดิฉันจะกินข้าวไม่ลงแล้วค่ะ

ก็มาเป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์แล้วก็มีเอ่อ

อันนี้ขนมจีบค่ะเป็นขนมจีบ

เพราะว่าฮายนี่ก็เป็นนักร้องร้องเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าขนมจีบ หลัง ไมค์ค่ะ อันนี้คือ
โทษนะทำอาหารกินแบบรายได้

ปกติก็เลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
ค่าเรียนค่าอะไรอย่างนี้ค่ากินอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอมาเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ก็เลยแบบค่าใช้จ่ายเยอะค่าเดินทาง
ค่ากิจกรรม ค่าเทอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทำอันนี้เสริมด้วยค่ะ

เลือกกระดูกเล้งค่ะมาเป็นน้ำซุป
เพื่อที่จะต้มขนมจีบของเราค่ะ

โอ้

ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าคิดว่าคนที่แบบ

ไม่ใช่แบบมาโฟกัสกับการที่เรามีแฟน

และตอนนี้นะคะขนมจีบหลังไมค์

นี่นะคะโอ้โหน่ากินมาก

ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ กระเทียมค่ะ

เนี่ยก็เลยไม่รู้เลยนะว่าอร่อยหรือเปล่า
พี่แจ๊คก็เอาไปกินคนเดียว หมดเลย

ที่ทำมาหากินตั้งแต่เด็ก

นั่นก็คือการขายขนมจีบขนมจีบหลังใหม่